เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้รับทราบนะครับว่าหนึ่งในชุดสืบสวนเนี่ยนะครับที่เข้าไปที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับได้รับรายงานว่าร้านนี้ไม่ได้เป็นสถานบริการตามกฎหมายสถานบริการแต่เป็นลักษณะเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นร้านอาหารที่อยู่ดาดฟ้าชุดสืบของเราที่อยู่ในนั้นนะครับปรากฏว่าสภ.ช้างเผือกมาเขาก็เออก็ให้ความร่วมมือก็แสดงตัวนะครับเข้ามาอยู่ในนั้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับทางสภ.ช้างเผือก
เนี่ยได้ดำเนินคดีกับตัวเจ้าของร้านนะครับในข้อหาขาย สุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะตอนนั้นเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนขายเหล้าไม่ได้แล้วถ้าเขามีใบอนุญาตสถานบริการจะขายได้ทีนี้ ที่เกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยนะครับเพราะมีสื่อมวลชนบางสำนักนะครับไปนำข่าวเสนอบิดเบือนนะครับผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับไปบิดเบือนว่าชุดปฏิบัติการพิเศษกรม
กครองไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จกันเมื่อคืน เมื่อคืนตอนตอนอะไรหลังเที่ยงคืนแล้วพวกนี้มานั่งกันอยู่นี้เนี่ย เขากลับมาได้แต่เมื่อวานแล้วครับนะฮะมานั่งประชุมกันอยู่เมื่อวานเนี่ยผมก็ยังประชุมอยู่ในห้องเนี่ยเมื่อวาน นะครับ มันจะไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จอะไรกัน

เชียงใหม่นะครับเปิดปฏิบัติการป่าช้าแตกนะครับในคืนวันฮาโลวีนนะฮะแล้วในวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็ได้ร่วมกับทางฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าจับกลุ่มร้านเลอเนิฟนะครับร้านเลอเนิฟบาร์หรือเลอเนิฟผับเนี่ยนะครับอยู่ในเขตรับผิดชอบของสภ.ช้างเผือก

รับผิดชอบพื้นที่นะฮะเขตภาคห้านะครับกับสองคือชุดสืบของเขาก็คือแค่สองคนที่เราจะทิ้งเอาไว้ทีนี้พอเราจับเสร็จเรียบร้อยเราก็คัดแยกอะไรเรื่องเด็กเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกดำเนินคดีกับตัวเจ้าของเขานะครับซึ่งมีผู้ต้องหาของเราสองคนที่เขาเป็นหุ้นส่วนกันอยู่
นะฮะก็เมื่อวานก็นั่งประชุมกันอยู่นะครับก็ยังไม่มีเหตุอะไรนะครับเราได้ส่งชุดสืบไว้ตามหลักปฏิบัติของเรานะครับหลัง
เกิดเหตุเราจะส่งไว้ดู side effect นะครับว่ามีความเคลื่อนไหว
มีความกระเพื่อมอย่างไรไหมและยังมีคนฝ่าฝืนอยู่ไหมนะครับ
ซึ่งชุดสืบเนี่ยเขาจะอยู่อีกประมาณ สองสาม วันแล้ว
เขาก็จะเดินทางกลับนะครับนะฮะทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ได้รับทราบนะครับว่าหนึ่งในชุดสืบสวนเนี่ยนะครับ
ที่เข้าไปที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับได้รับรายงานว่าร้านนี้
ไม่ได้เป็นสถานบริการตามกฎหมายสถานบริการ แต่เป็นลักษณะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นร้านอาหารที่อยู่ดาดฟ้าจะมีสองโซนนะครับ คือ open air เลยก็ดาดฟ้าตึกธรรมดาเนี่ยฮะแล้วก็มีที่มีหลังคานะครับ แล้วก็มีดนตรีเล่น
ดนตรีเล่นเนี่ยคือหมายถึงว่าเปิดเสียงเพลงนะฮะเพราะหลังเที่ยงคืนเนี่ยเล่นสดจะไม่ได้ละถ้าเล่นสดจะเป็นสถานบริการทัน
ทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีร้านอาหารที่เขาไม่ต้องการเป็นสถานบริการเนี่ยเขาก็จะไม่เล่นดนตรีสดละนะครับเขาก็จะขายอาหารต่อนะครับ
แล้วก็เปิดเพลงนะครับ แต่ไม่มีการเต้นอะไร
มันไม่ใช่ผับแบบที่เด็กไปเต้นกันอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
ทีนี้ ชุดสืบของเราที่อยู่ในนั้นนะครับ
ปรากฏว่าสภ.ช้างเผือกมาเขาก็เออก็ให้ความร่วมมือก็แสดงตัวนะครับ
เข้ามาอยู่ในนั้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ
ทางสภ.ช้างเผือกเนี่ยได้ดำเนินคดีกับตัวเจ้าของร้านนะครับ
ในข้อหาขาย สุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ
เพราะตอนนั้นเป็นเวลาหลังเที่ยงคืน ขายเหล้าไม่ได้แล้ว
ถ้าเขามีใบยัดฐานบริการเขาจะขายได้นึกออกไหมฮะ
แต่ที่บอกว่าไม่ใช่สถานบริการนะครับ เป็นลักษณะ restaurant
เพราะฉะนั้นตัวเจ้าของร้านก็จะถูกดำเนินคดีข้อหานี้นะครับ
ตัว ตัวผู้จัดการที่เขาอยู่ในในสถานที่นั้น
ตำรวจจับไปดำเนินคดีนะครับเอ่อแล้วก็ปรับ
เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สามพัน บาทครับ แล้วก็ปล่อยกลับเรียบร้อยนะฮะ
ทีนี้ที่เกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยนะครับเพราะมีสื่อมวลชนบางสำนักนะครับ
ไปนำข่าวเสนอบิดเบือนนะครับผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
ไปบิดเบือนว่าชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จกันเมื่อคืน เมื่อคืนตอนตอนอะไร
หลังเที่ยงคืนแล้วพวกนี้มานั่งกันอยู่นี้เนี่ย เขากลับมาได้แต่เมื่อวานแล้วครับ
นะฮะมานั่งประชุมกันอยู่เมื่อวานเนี่ย
ผมก็ยังประชุมอยู่ในห้องเนี่ยเมื่อวานนะครับ
มันจะไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จอะไรกันนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องความสำเร็จอะไรหรอกครับเพราะงานรออยู่นะฮะ
ไม่ใช่ว่าเราไปทำเคสหนึ่งแล้วไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จอย่างนั้นไม่ใช่ครับ
เรามีงานต่อเนื่องครับ งานที่จะต้องทำสนองต่อกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะฮะ
ในเรื่อง kick off ยังจะทำต่อนะครับ เมื่อวานยังนั่งวางแผนกันทำที่จะทำต่อ
ที่วังชัยยาแห่งเนี้ยนะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติการอยู่ชั้นชั้นสามของอีกตึกหนึ่งข้างหลังเนี่ยนะครับ
ทีนี้สำนักข่าวไปบิดเบือนว่าหนึ่งไปเลี้ยงฉลองและสอง
ไปอนุญาตให้ร้านเปิดเกินเวลาอะไรมันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
พวกเราอยู่นี่กันทั้งหมด ยกเว้นชุดสืบสองคน ซึ่งเมื่อคืนหนึ่งในชุดสืบไปที่ร้านหนึ่ง
อีกคนหนึ่งก็ไปอีกร้านหนึ่งนะฮะแล้วช้างเผือกเขาก็สภช้างเผือกเขามาตรวจนั่นแหละ
นะครับแล้วก็มาพบคราวนี้ก็มีสื่อมวลชนนำไปขยายข่าว
เพื่อที่จะอาจจะให้เกิดความเสื่อมเสียนั่นแหละกับชุดเรา
เพราะชุดเราเป็นชุดทำงาน อาจจะไปขัดผลประโยชน์กับ
กับผู้ประกอบการบางราย หรือหลายรายเลย ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เพราะหกเรื่องเนี่ยหกเรื่องเนี่ยผมบอกแน่
ทบแน่นอนและต่อไปเนี้ยผมก็จะปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง
ไม่ต้องห่วงครับนะครับข่าวพวกนี้ไม่มีผลอะไรกับชุดผมทั้งสิ้น
นะครับยังคงทำงานเหมือนเดิมครับนะฮะแล้วก็เคลียร์ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ใครที่มาเคลียร์นะครับเอาเงินมาเคลียร์เพื่อไม่ให้จับนะครับ
แสดงตัวด้วยนะครับได้โปรดแสดงตัวหรือเอาหลักฐานมาด้วยนะฮะนะ
นะครับ ไม่มีเด็ดขาดครับ ไม่อย่างนั้นชุดนี้อยู่ไม่ได้ครับ
ผมผมเรียนอย่างนี้นะฮะแต่เขาก็ต้องหาทางที่จะทำลายชุดนั่นแหละนะครับ
ทางผู้ประกอบการที่สีเทาอะผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเออยังไงพวกท่านก็เป็นเป้าอยู่แล้วนะครับ
ถ้าไม่ใช่ชุดของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ก็จะเป็นชุดของจังหวัดอำเภอ
ซึ่งทางกระทรวงได้ตั้งไปทุกท้องที่แล้วนะครับ อย่างที่ผ่านมาเราก็บูรณาการร่วมกับของฝ่ายปกครอง
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่นะครับกับอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็เรื่องเอ่อผมเห็นในสื่อนะในสื่อเจ้าเดียวกันแหละนะฮะ
แล้วก็เอาส่งมาต่อๆกันนะครับ จะมีบอกว่าเฮ้ยมีเรื่องเด็กปล่อยให้เด็กเข้าไปเลยยังไง
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ เมื่อวานเนี่ยวันนี้ผมได้สอบถามนะครับ ไปยังเจ้าของร้านเองนะครับ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเด็กคนนี้เขาก็บอกตำรวจไปตั้งแต่ตอนจับแล้ว
บอกว่าเขาเป็นแฟนของบาร์เทนเดอร์ที่ทำงานอยู่ในร้านเขานะครับ
ซึ่งเขาจะมารอรับแฟนเขากลับทุกวัน ทุกคนพนักงานในร้านก็รู้ก็รู้จักด้วยนะครับ
ตำรวจก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องเด็กนะครับ
แค่เอาผู้จัดการไปดำเนินคดีเรื่องขายเหล้าเกินเวลาแค่นั้นเองนะครับ
ซึ่งเนี่ยฮะประจำวันของสภ.ช้างเผือกเนี่ยเรื่องขายเหล้าเกินเวลาก็อยู่ที่นี่นะครับ
ใบเสร็จรับเงินปรับสามพันบาทข้อหาเดียวนะครับ
ข้อหาขายเหล้าเกินเวลานะครับ
ไม่มีข้อหาตั้งสถานบริการไม่รับอนุญาตไม่มีข้อหาอื่นๆใดๆทั้งสิ้น นะฮะ
เป็นข้อหาเดียวที่สภ.ช้างเผือกดำเนินคดีเรื่องเปรียบเปรียบเทียบปรับจำหน่ายเหล้าเกินเวลา
ผมขอฝากตรงนี้นะครับ สื่อบางสำนักนะครับ
ที่เป็นต้นเรื่องในการเผยแพร่ข่าวบิดเบือนนี้นะครับ
ผมขอให้โอกาสท่านนะครับแก้ไขข่าว หากผมพบว่าท่านยังไม่แก้ไขให้ถูกต้องตามความเป็นจริง
ผมจะดำเนินคดีนะครับให้ถึงที่สุดนะครับ ขอฝากสื่อเจ้านั้นไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็สื่อเจ้าอื่นครับอย่าท่านทราบแล้วตอนนี้ข้อเท็จจริงนี้ออกจากปากหัวหน้าชุดเองที่นั่งอยู่ณวันนี้นะครับ
ถ้าพวกเนี้ยไปนั่งกินเลี้ยงฉลองกันอยู่เมื่อคืนน่ะนะครับ มันจะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ
รวมทั้งผมด้วยเนี่ยเมื่อวานเขาก็นั่งประชุมกันอยู่ผมก็นั่งประชุมกันอยู่ที่นี่นะฮะ
เพราะนั้นเนี่ยชัดเจนนะครับถ้าท่านรู้แล้วท่านยังเอาข่าวเนี่ยไปนำเสนอแบบบิดเบือนอีกเนี่ยนะครับ
เท่ากับท่านทำความผิดซ้ำอะเอาคนที่เขาทำผิดไปขยาย
ท่านก็ต้องผิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเห็นแล้วนะครับ
ผมเห็นหลาย ๆ สื่อนะครับ ที่ไปเอาข่าวจากสื่อเจ้านั้นเนี่ย
ไปขยายและไปพูด ผมเข้าใจครับ ว่าสื่อมวลชนเนี่ยชอบครับข่าวแบบนี้
มันสนุกในการนำเสนอแล้วสื่อเอ่อและประชาชนก็จะสนใจ
เออก็จะมาคอมเมนต์กันในโลกโซเชียลนะครับวันนี้ถือว่าท่านทราบข้อเท็จจริงแล้ว
ณวันนี้เป็นต้นไปหลังจากเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับ
ถ้ายังมีการนำเสนอข่าวบิดเบือนอีก ผมจะแคปเก็บไว้หมดนะครับ
นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพื่อปกป้องชุดปฏิบัติการทีมงานที่น้องๆที่เขาตั้งใจทำงาน
นะครับเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเพื่อสังคม
ผลงานที่ผ่านมาท่านตรวจสอบได้ ท่านดูได้นะฮะ
ท่านเห็นได้ด้วยตัวเองใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับ
ว่าเราจับแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับเสียงพ่อแม่พี่น้องที่เขาร้องเรียนเข้ามา
ที่เขาไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วเนี่ยนะครับเขาเข้ามาเนี่ย
ผลตอบรับเป็นอย่างไรนะครับเราทำไม่มีเรื่องผลประโยชน์นะครับ
ผมเรียนให้ตรงให้ให้ให้ตามตรงเนี่ยน้องๆพวกนี้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
นะครับถ้ามีท่านเอามาดูได้เลยผมท้าเลยนะครับผมท้าเลยนะฮะ
แล้วร้านไหนที่บอกว่ามาเคลียร์แล้วบอกมาเลยครับผมจะจับเองนะครับ